ที่มีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียลแล้วคนก็พูดถึงเยอะมากนะคะ
ที่หน้ารัฐสภาค่ะที่มีการรวมกลุ่มกัน
ของกลุ่มคนที่สวมใส่เสื้อสีเหลือง

แล้วก็จะไปปกป้องการประชุมสมัยวิสามันของรัฐสภาด้วยนะคะ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งถือไมค์แบบนี้

พาดพิงไปถึงนายธนทรและนายปิยบุตรนะคะ
พาดพิงว่าอย่างไรเดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะ
มากมันปลุกปั่นเยาวชนทำให้เยา
ชนชาติไทย เกียรติพระมหากษัตริย์
มึงนี่ชั่วจริงๆ มีใครสปายธนาธร
อยู่แถวนี้มั้ง มึงกลับไปบอกเจ้านายมึงด้วยนะเว้ย
มึงเจอกู กูเจอมึงกูตบหน้ามึง กูยอมติดคุกไว้ มึงคอยดูนะเว้ยไอ้ธนาธรในปิยบุตรมึงอย่า
กูเจอที่ไหนนะกูจะแกล้งมันเป็นพวกมึงเข้า
อืม ใช่ค่ะ ก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ เมื่อคืนนี้
มีการแชร์กันในโลกโซเทียลนะคะ
เราก็พยายามติดต่อคุณหมอคนนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ
หรือว่านายธนทรเองนะครับ

ถ้าเกิดว่าได้เจอได้เจอพูดคุย
ว่าเออตกแล้วมันตกแล้วมันจะยังไงกันต่อ
ค่ะก็ให้ดูเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะเห็นกันไปแล้ว